อันนี้กลับมาที่ข่าวสถานวงการฟุตบอลไทยในบ้านเรานะครับ
สำหรับศึกไทยลีกสองเพราะว่ามีประธานสโมสรฟุตบอลดังที่เป็นทีมน้องใหม่
เพิ่งจะเลื่อนชั้นจากไทยลีกสามมาอยู่ไทยลีกสองแล้วก็เป็นทีมที่
โอ้โหเสริมทัพได้อย่างฟูฟ่าและเป็นเต็งที่จะมีโอกาสเลื่อนชั้นขึ้นสู่
ไทยลีกหนึ่งในฤดูการต่อต่อไปด้วยนะครับเขาบอกว่าประธานสโมสรเนี่ย
ถูกบุกยึดทรัพย์แล้วก็แจ้งความดำเนินคดีกรณีเรื่องของการฟอกเงินหรือว่า
มีส่วนยุ่งเกี่ยวกับการค้ายาเสพติดแต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็ต้องรอยืนยันความบริสุทธิ์
ต้องสู้กันไปต่อนะครับในเรื่องของคดีความไอ้ตรงนี้แหละครับความสำคัญมันก็คือว่า
มันมีเหตุการณ์ต่อเนื่องมาทั้งไทยลีกเองเนี่ยทางคุณกรวีปริศนานัฐกุลคุณแชมป์คนนี้นะครับ
รักษาการเจ้าที่บริหารของบริษัทไทยลีกก็บอกนะครับว่า ทีมนี้ที่อยู่ในภาคเหนือเนี่ย
โดนปปศบุกยึดทรัพย์แล้วก็แจ้งความอย่างที่ผมบอกไปก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบรายละเอียด
ส่วนการยึดทรัพย์นั้นรวมถึงเรื่องของตัวสโมสรเองนะครับจะเป็นยังไงดำเนินการต่อได้หรือไม่
หากบุคคลที่ถูกยึดทรัพย์เนี่ยไม่สามารถดูแลทีมได้คนอื่นที่เหลือจะสารงานต่อได้หรือไม่
สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับสโมสรจะเดินต่อได้หรือไม่ได้เนี่ยนะครับที่กำลังจะเริ่มขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าไม่ว่ากรณีใดก็ตามทางลีกจะเดินหน้าแข่งขันต่ออยู่แล้ว
แล้วก็จะไม่ยกสิทธิ์ให้ทีมในหลีกที่ต่ำกว่าขึ้นมาแทนทีมนี้เนื่องจากการขอ club licensing เนี่ยมันจบไปนานแล้วนะครับตามกระบวนการ
ที่ถูกสงสัยว่าการเข้ามาทำทีมบอลนั้นจะนำเงินผิดกฎหมายมาฟอกหรือเปล่า
อะไรอย่างเงี้ยคุณกรวีเขาก็บอกว่ายอมรับนะครับ
เป็นเรื่องยากที่สมาคมเองเนี่ยจะต้องไปตรวจสอบสโมสร
ว่าคนนี้มีที่มาที่ไปของเงินอย่างไร
แล้วก็เรื่องของเงินเข้าออกตรงนั้นเนี่ยก็ทำอย่างถูกต้องอยู่แล้ว
นะครับอันนี้เดี๋ยวต้องมาดูนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยการตรวจสอบในกระบวนการทางกฎหมาย
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเขาจะเชื่อมโยงไปได้หรือไม่นะครับ
ธีรทรบุญมาทันนะครับแบ็คซ้ายของ
โยโกฮามาเอฟมารินอที่เป็นประธานสโมสร
ก็ได้รับการยืนยันมาจากหนึ่งในสปอนเซอร์ของทีมนะครับ
หมายเลขห้าก็คือเลขของโกอุ้ม
ในที่ใช้ใส่เสื้อในฟุตบอลเจลีกนะครับ

เข้ามาช่วยทีมในช่วงปลายปีที่แล้ว
ไปเมื่อช่วงต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ

หลังจากที่อยู่บนหลีกสูงสุดมาอย่างยาวนานนะครับ